ส่วนข่าวต่อไปต้องบอกแบบนี้ว่าต้องร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
กับสามพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ

อาตุ๋ยเนี่ยค่ะขอเป็นต้นบุญสะพานบุญครั้งใหญ่
ชวนทั้งแม่แอฟแล้วก็แม่ปุ้ยพิมลวันนะ
รวมไปถึงหนุ่มปีเตอร์คอฟเดรันโด
ลุยสก๊อตรัศมีแขแล้วก็อีกหลายท่าน

เพื่อไปประกอบพิธีเลี้ยงเครื่องแก้มอารักษ์หลวงเมืองนครน่าน
เพื่อบอกกล่าวขออนุญาตเริ่มต้นบูรณปฏิสังขร
พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดน่าน
แล้วก็เป็นพระธาตุประจำปีเถาะด้วยนะคะ
โดยอาตุ๋ยค่ะได้รวบรวมปัจจัยจากเพื่อนดารามา
สมทบทุนในโครงการบูรณปฏิสังขรพระธาตุแช่แห้งแห่งนี้

ก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
คือเป็นความตั้งใจค่ะที่อยากจะบูรณะพระธาตุแช่แห้ง
ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุดโทรม
เพราะว่าเคยเกิดเหตุแผ่นดินไหวมาก่อนค่ะ

เป็นพิธีโบราณตั้งแต่หนึ่งร้อยปีที่แล้ว
จะมีการใช้พรามล้านนาทั้งหมดสิบสี่คนค่ะมาประกอบพิธี
แล้วที่ชวนขนลุกที่สุดนะก็คือ
ปักดาบลงโถเข้าสารแล้วจุดเทียนต่อที่ด้าม
โดยหลังจากนี้นะคะจะต้องมีการทำพิธีถอนพระธาตุด้วย
ก่อนจะใช้เวลาในการบูรณะสี่ร้อยวัน

สามารถโอนเงินไปได้ที่บัญชีของทางวัดเลยเช่นเดียวกันค่ะ
พิธีนี้เรียกว่าพิธีเลี้ยงเครื่องแก้มหลวง

เครื่องแก้มก็คือเครื่องที่จะถวาย
ต่อองค์อาฮักก็คืออารักษ์หลวง
ก็คือขอให้ดาบนี้ตั้งปักลงไปในข้าวสาร

ด้านคมเนี่ยลงไปปัก
แล้วก็ข้างบนเนี่ย balance มันจะไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
พี่แจ๊คแล้วก็เทียนนะคะจุดต่อไปอีก
ก็ปักลงไปครั้งเดียวอะค่ะ
แล้วดาบนั้นก็อยู่ตรงเลย
แต่ตอนนั้นเราขนลุกกันไปหมดแล้วก็
เพราะว่าพิธีที่เราไปร่วมเนี่ยมันเหมือนสมัยโบราณเมื่อร้อยกว่าปีเลย
มีทั้งอาแล้วก็รัศมีแขเข้าไปร่วมฟ้อนด้วยใช่ไหมตอนนั้น?

หลังจากนี้ก็จะมีอาจจะมีแบบพิธีถอน
ก็คือต้องถอนออกมาเพื่อคือเหมือนถอดถอดองค์ประกอบออกมาค่ะ

ใช้เวลาน่าจะบูรณะสำเร็จอีกประมาณสี่ร้อยกว่าวัน โอ้โหถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะแล้วเป็นพิธีแบบเก่าแก่โบราณด้วยยังไง